กรรมมันติดจรวดหรือยังไงก็ไม่ทราบ

ผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบได้

ไปตัดสายไฟฟ้าแรงสูง

เสียชีวิตเลยนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นครับ
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีครับ

หมู่ห้าตำบลบางหลวงอำเภอเมืองปฐุมธานี

พบร่างผู้เสียชีวิตนอนหงายอยู่ในพงหญ้า

อายุห้าสิบแปดปีมาถึงที่เกิดเหตุ
เล่าบอกว่าโอ๊ยนี่คนตายนี่รู้จัก

สามสิบ แล้วพี่รู้ได้ไง

บอกว่าเกือบจะหกโมงเช้าได้รับแจ้ง
จากลูกสะพ้ายบอกว่าไกรวิทย์ถูกไฟช็อตเสียชีวิตอยู่ตรงนี้

ส่วนสาเหตุก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ออกมาพร้อมกับลูกสะพ้าย

ทันชนกสิงคะโจม

ก็สงสัยอยู่ตอนแรกนึกว่าการไฟฟ้ามาทำอะไร

ตุ้มเสร็จปั๊บไฟดับไปห้านาที

ตอนมาถึงที่เกิดเหตุเจอผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่ง

เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเหมือนกำลังเหมือนคนเพิ่งร้องไห้นะ
ร้องไห้แล้วเล่าบอกว่าเนี่ยมาจอดพักรถนะ
แล้วเห็นไฟเนี่ยมันช็อตอยู่ที่เสาไฟฟ้านะครับ
แล้วก็สักพักมีคนตกลงมา

แล้วทั้งคู่ก็รีบขับรถเก๋งออกจากตรงนี้ไปครับ
ลองฟังดูหน่อยฮะ
ผู้หญิงเนี่ยมีอาการแบบร้องไห้
แล้วก็พยายามจะดึงผู้ชายให้ให้ไปให้กลับให้กลับอย่างเดียวเลย

ผู้หญิงก็ดึงผมไปกลับกลับกลับอย่างเดียวเลย

ตำรวจก็บอกว่าหลังจากชนะสูตรพลิกศพ

ครีมตัดสายไฟขนาดเล็กคุณผู้ชมสองอัน
เลื่อยเหล็กขนาดเล็กอีกหนึ่งชิ้นมีไขควงอีกอันหมวกอีกใบ
ก็บันทึกภาพไว้แล้วก็เก็บสิ่งที่ผมเล่าไว้เป็นหลักฐาน
ศพเนี่ยนะฮะก็มอบให้ป่อเต็กตึงไปก่อนนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติผ่าพิสูจน์นะครับสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
แล้วเดี๋ยวจะติดตามผู้หญิงผู้ชายคู่นั้นนะครับในที่เกิดเหตุคาดว่าน่าจะมาด้วยกันกับผู้เสียชีวิต
และเบื้องต้นสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตกับพวกน่าจะมาขโมยตัดสายไฟแล้วพลาดถูกไฟช็อตเสียชีวิตครับ ค่ะ